กลับมาในเช้าข่าวชัดโซเชียลช่วงนี้นะคะมีเรื่องราวความขัดแย้งภายในครอบครัว
ครอบครัวสองคดีใหญ่นะคะทั้งกรณีครอบครัวของน้ำพริกเผาไทยแม่ประนอม
และกรณีนักธุรกิจชาวอินเดียนะคะ มาดูกรณีของน้ำพริกเผาไทยแม่ประนอมกันหน่อยค่ะ
ไกลเกลี่ยกันไปแล้วหลายครั้งนะคะแต่ดูเหมือนว่ายังไม่ลงตัวในเรื่องของการแบ่งทรัพย์สินค่ะ
นางสิริวัลแดงสุภาลูกสาวคนกลางของนางประนอมแดงสุภา
เปิดเผยถึงความคืบหน้าในการพูดคุยเจรจาแบ่งทรัพย์สินของครอบครัวนะคะ
ซึ่งก็บอกว่าจนถึงตอนนี้ยังไม่สามารถตกลงกันได้ค่ะ
เพราะว่าสิ่งที่แม่ขอไปอีกฝ่ายบ่ายเบี่ยงเช่นขอเงินสดสามร้อยล้านบาทได้ไหม
แต่อีกฝ่ายบอกว่าขอให้เป็นเดือนได้ไหมเดือนละหนึ่งล้านบาท
ซึ่งก็พอเดาได้ว่าอาจจะให้ในช่วงเดือนแรกเดือนต่อไปจะยังไงล่ะ
ถ้าบอกว่าขายไม่ดีขายของได้น้อยแล้วไม่ให้เงินคุณแม่จะทำยังไง
ซึ่งเรื่องที่แม่และตัวเองต่อสู้มานานนับปีจะมามัดมือชกคุยกัน
ไกลเกลี่ยกันสองชั่วโมงให้จบคงจะไม่ได้
อันนี้เป็นข้อมูลจากทางลูกสาวคนกลางอะนะคะแล้วก็บอกด้วยว่า
กรณีที่หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีมาช่วยไกล่เกลี่ย
เรื่องที่ไม่อยากให้แม่ลูกทะเลาะกันก็ไกลเกลี่ยกันไปในระดับหนึ่ง
แต่ไม่ได้ไปคุยถึงเรื่องของทรัพย์สินค่ะไม่ได้มีการทำข้อตกลงอะไรกันทั้งนั้น
เพราะว่าสิ่งที่แม่ขอไปเช่นโรงงานเก่าอีกฝ่ายก็ต่อรอง
ขอคืนให้แค่ครึ่งเดียวแล้วก็จะไม่ยอมคืนที่ดินที่นครปฐม
ไม่คืนหุ้นให้แม่ด้วยขณะเดียวกันก็มีการส่งคนไปติดกล้องวงจรปิด
แถวหน้าบ้านที่ตัวเองอยู่คอยประกบทุกฝีก้าว
แบบนี้คงต้องไปคุยกันที่ศาลอย่างเดียว
ด้านนายทวิชาหวังโภคาทนายความของนางสิริพรแดงสุภาก็ยอมรับนะคะว่า
รอไปทำข้อตกลงกันที่ศาลตลิ่งชันอีกครั้งในวันที่ สามสิบ พฤษภาคมนี้
เพราะว่าต้องไปทำบันทึกการต่อหน้าศาลค่ะ
แต่ก็ยืนยันหลักฐานหลักการเดิมที่เคยตกลงกันไว้ที่วังวรดิต
ก็คือจะยกที่ดินในส่วนของโรงงานเก่าที่หมู่บ้านเศรษฐกิจให้
ยกเว้นส่วนที่เป็นลานจอดรถและที่ดินที่เขาใหญ่
ที่ดินที่จังหวัดขอนแก่นและเงินเดือนเดือนละหนึ่งล้านบาท
แต่พอถามว่าแต่อีกฝ่ายนึงเขาไม่ไว้ใจ
ว่านางสิริพรจะให้เงินทุกเดือนเดือนละล้านจริงหรือเปล่า
ขอเป็นก้อนเดียวเลยได้ไหมสามร้อยล้านบาทเลยได้ไหม
ทนายความตอบแบบนี้ค่ะบอกว่า
แม่ประนอมไม่เคยพูดหรือบอกแบบนั้น
ซึ่งจากการพูดคุยกันที่วังวรดิต
แม่ประนอม นางสิริพร นางสิริวัล
และลูกสาวของนางสิริพรก็อยู่ด้วย
รวมทั้งหม่อมหลวงปนัดดาก็ร่วมรับฟังด้วย
ทุกอย่างก็ควรจะเป็นไปตามนั้น
ที่ได้มีการพูดคุยกันที่วังวรดิตนั่นเองค่ะ
สุดท้ายก็ต้องรอที่มีการตกลงกันที่ศาลอีกครั้ง
ในวันที่ สามสิบ พฤษภาคมนะคะ